คุณผู้ชมยังมีความสุดยอดอีกเพราะว่าที่กลางทุ่งแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนครคุณ
เขาไปเจอหินที่เป็นใบเสมาเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าเจอเยอะมาก
แล้วมันก็มีประวัติความเป็นมายาวนานเลยคุณผู้ชม
เรื่องนี้เขาจะมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่าไม่แน่ใจไปดูดีกว่านะคะ
ไปที่บ้านหินหลักหมู่สามตำบลนาตาลอำเภอเตางอยจังหวัดสกลนครจ้า จ้า
งอยนี่แหละคุณผู้ชมไปที่นี่กันเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ลงไปดูเลยนะคะ
ว่าเอ๊ะที่เขาว่าเจอใบเสมาโบราณที่ฝังอยู่ในดินบริเวณกลางป่าเนี่ยนะคะ
กลางทุ่งแบบนี้เป็นยังไง
พอไปถึงแล้วเนี่ยโอ้โหต้องตื่นตกใจนะ
เพราะว่าไม่ได้เจอใบเสมาหินแค่ใบเดียวนะ

และแต่ละใบนี่นะสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร

ลักษณะนี้นะคะจะเป็นเหมือนกลีบบัว
แต่ว่าด้วยการเวลาที่มันผ่านมานานแล้ว
ใบเสมาก็เลยอาจจะไม่ได้มีรูปทรงสมบูรณ์
มีบางส่วนเนี่ยแตกหรือว่าเสียรูปทรงไปบ้างนะคะซึ่งลักษณะของใบเสมาที่ปักอยู่โดยรอบเนี่ย
วางตัวเป็นลักษณะห้าเหลี่ยมปลายแหลม ผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังด้วยบอกว่า ค่ะ
เคยได้ยินเรื่องเล่านี้มาจากทางผู้เท่าผู้แก่นะคะบอกว่าแต่เดิมพื้นที่ตรงนี้
มีคนมาพบเห็นใบเสมาแล้วล่ะแต่ว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะต้อง
เพราะเขาเชื่อว่านี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีผู้ปกปักรักษาดูแลอยู่
เคยมีคนพยายามขุดมาหาขุดหาของมีค่าแต่ก็มีอันเป็นไป
ก็เลยไม่มีใครมาทำอะไรประกอบกับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเอกชน
ก็ทำได้แค่เฝ้าดูหรือว่าระมัดระวังไม่เข้าไปทำอะไรให้เกิดความเสียหายนะคะ
แต่ทีนี้ก็มีเจ้าของที่ค่ะนำรถไถรถสีข้ามเข้ามาในพื้นที่ที่มีใบเสมาโบราณ
ก็เลยเหยียบใบเสมาโบราณนี้แตกได้รับความเสียหายก็ต้องเอามาตรวจสอบแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ประสานไปยังกรมศิลปากรให้เข้ามาตรวจสอบแล้วนะคะ
พบว่านี่เป็นใบเสมาที่อยู่ในยุคสมัยธวารวดี
หรือเมื่อประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันห้า

ย้อนกลับไปประมาณพันกว่าปีค่ะ

เดี๋ยวก็คงจะตรวจสอบกันว่าพื้นที่ตรงนี้เก่าแก่นะ
เป็นพื้นที่อะไรมีประวัติศาสตร์อย่างไร
หรือเคยเป็นที่ตั้งของวัดอะไรมาก่อนด้วยนะ